ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะมีผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบสองปี
คือเป็นเจ้าของบ้านแบบแทบจะเป็นลมล้มทั้งยืนหลังจากออกจากบ้าน
คือช่วงนี้เขาไปทำบุญเข้าสากกันนะฮะ
จังหวัดไปที่วัดบางจังหวัดทำที่บ้านโอ้โหคุณผู้ชมดู
ดูภาพคนโทรมาบอกว่าไฟไหม้บ้านหมดแล้วนะโอ้โห
โอ้โหทั้งหลังเลยฮะเหลือแต่โครงคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสพนจอกนะครับ ประสานรถดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลตรึมนะครับ
สกัดไฟที่กำลังลุกไหม้นะครับบ้านไม้ชั้นเดียวยกสูงเลขที่
หมู่สองตะบนตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
แต่ด้วยกระแสลมนะครับแล้วก็มันเป็นบ้านไม้นะฮะ
แล้วเป็นวัสดุอย่างดีเจ้าหน้าที่เอ่ยเพื่อนบ้านเอ่ย
ทำได้แค่สกัดไม่ให้มันลามไปบ้านอื่นส่วนบ้านต้นเพลิงทั้งหลังนะฮะ
นายนิรัติอุดมดันท่านอายุสี่สิบสามปีเป็นเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าเขาอยู่ในบ้านของเขานะแล้วมันเหม็นไหม้อะไรวะ
ก็เลยมองออกไปข้างนอกโอ้โหไฟกำลังไหม้บ้านหลังนี้อยู่ครับ
เขาก็เลยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วตะโกนบอกเพื่อนบ้านว่า
ไฟไหม้ไฟไหม้นะครับแล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
เข้าไปดับไฟพอรถดับเพลิงมานะครับก็เร่งระดมฉีดน้ำนะครับ
จนไฟสงบแต่แต่ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
โอ้โหน่าเห็นใจจริงนางวงเดือนจำปาแดงท่านอายุห้าสิบสองปี
ที่ผมโปรยไปตอนต้นนะฮะท่านเป็นเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนะตอนเช้าเนี่ยเป็นวันบุญเข้าสากนะ
เป็นวันทำบุญให้บรรพบุรุษนะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ออกไปทำบุญที่วัดนี่นี่คือจังหวะที่คนมาปลอบขวัญแล้วนะครับ
ระหว่างนั้นจู่หลานวิ่งมาบอกว่าไฟไหม้ พอกลับไปดู
แทบจะล้มทั้งยืนทำอะไรไม่ถูกนะฮะ ไฟเนี่ยมันไหม้ไปหมดเลย
เข้าของเครื่องใช้เงินห้าหมื่นก็ไหม้ไปกับกองไฟ
ทองคำหนึ่งบาทที่เตรียมเอาไว้จะใช้งานบวชลูกชาย
ก็ถูกไฟไหม้ส่วนที่เห็นนั้นอาจจะเป็นที่เหลืออยู่บ้างเล็กน้อย
สาเหตุคาดว่าไฟฟ้ามันน่าจะลัดวงจรนะครับชาวบ้านนะฮะ
นี่แหละฮะคนดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชาวบ้านเขารัก
พอหลังเกิดเหตุนะมาเอาฝ้ายนะครับมาผูกข้อไม้ข้อมือ
เรียกขวัญให้กำลังใจกันช่วยเหลือกันนะครับโอ้โห
ต้องขอแสดงความเสียใจนะฮะของพี่วงเดือนด้วย
แล้วก็ขอให้ฟื้นตัวนะครับสร้างบ้านใหม่ให้ได้โดยเร็วครับ